ต้องติดตามความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
ที่เตรียมลงแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพนะครับ
สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกนะครับ
โดยทีมชาติไทยนั้นก็เดินทางไปที่ประเทศอุซเบกิสถานแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้ซึ่งทางมาโนโพกิ้งหัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทยนะครับ
ก็บอกว่าการที่ทีมชุดนี้นั้นขาดนักเตะตัวหลักอย่างชนาธิปสงกระสินรวมทั้ง

ก็เป็นเรื่องที่ดีที่นักเตะคนอื่นนะครับ
จะได้แสดงศักยภาพออกมาในเวทีเอเชียนคลับนะครับ
ก็ช่วงดึกเมื่อวานที่ผ่านมาก็ทีมชาติไทยออกเดินทางไปสู่ประเทศอุซเบกิสถานแล้วนะครับ
เตรียมความพร้อมก่อนศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกวันที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับ
สุปโชคสารชาตินั้นเป็นตัวหลักของทีมมาแข่งขันในรายการนี้นะครับ
คืออีกหนึ่งข้อดีที่นักเตะหน้าใหม่จะได้โชว์ศักยภาพ
ส่วนเจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่า
นักเตะและสตาฟโค้ชทุกคนต่างมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์นี้ให้ได้นะครับ
แต่ไทยจะประมาทไม่ได้แน่นอนครับ
ก็ทุกอย่างโอเคครับทุกอย่างโอเคสมบูรณ์ดีครับผมแล้วก็คือผมว่าผมแล้วก็เพื่อนร่วมทีมทุกคนรวมไปถึง
ทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนก็ก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในการแข่งขันนี้มากครับ
คือผมว่ามันไม่มีทีมไหนง่ายอยู่แล้วนะครับผมซึ่ง

ทีมก็เป็นทีมที่ที่แข็งแกร่งหมดนะครับผม
ซึ่ง เราเหลือเวลาก่อนที่จะถึงการแข่งขันแมตช์แรกเนี่ยก็อีกประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งครับผม
ยังไงก็ก็เน้นไปทีละแมตช์เน้นทีละเกมครับแล้วก็คือจะเตรียมตัวเตรียมทีมให้ดีสุดครับ โปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดทั้งสามนัดเลยนะครับวันที่แปดมิถุนายนเวลา สิบเก้านาฬิกาพบกับมาลดีฟเข้าสัญญาณเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที สิบเอ็ดมิถุนายนเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับพบศรีลังกาเข้าสัญญาณเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแล้วก็นัดสุดท้ายวันที่สิบสี่มิถุนายนเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับ
พบกับอุซเบกิสถานเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มสิบห้านาทีครับ
เสมอเวียดนามไปสองประตูต่อสองก็เก็บหนึ่งแต้มสำคัญนะครับ
ล่าสุดทางเบนเดวิสที่ทำหนึ่งประตูในเกมนี้ก็บอกนะครับว่า
สกอร์ที่เขาทำได้นั้นมีความหมายมากแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเพื่อนร่วมทีมทุกคน
สู้เต็มที่จนคว้าหนึ่งคะแนนสำคัญนะครับแม้จริงๆแล้วทุกคนนั้นตั้งเป้าอยากจะเอาชนะให้ได้ก็ตาม
โดยสถิติไทยกับเวียดนามนะครับก็นัดเมื่อวานนี้ครับ
ก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยนั้นเหนือกว่าเวียดนามแทบจะทุกอย่างนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องปรับปรุงก็คือเรื่องของความเฉียบคมในการจบสกอร์นั่นเองนะครับ
ครองบอลไทยเหนือกว่าเวียดนามนะครับ หกสิบสามต่อสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอกาสยิงของไทยนั้นสิบห้านะครับแต่ว่าเวียดนามนั้นมีแปดครั้งเท่านั้น
ส่วนยิงเข้ากรอบไทยก็มีห้าครั้งส่วนเวียดนามนั้นสามครั้งเท่านั้นนะครับ
ส่วนกรณีที่เหงียนวานตวนผู้รักษาประตูของเวียดนาม
รับลูกยิงของเบนเดวิสไม่อยู่ครับ ลูกยิงอัดเต็มข้อลูกนี้ครับ
ทำให้ไทยตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนที่เจ้าตัวนั้นมีอาการบาดเจ็บนิ้วนะครับ
ต้องเปลี่ยนตัวออกจากสนามก็ทำให้แฟนบอลเวียดนามนะครับ
เข้ามาวิจารณ์กันเป็นจำนวนมากว่าไม่ว่าจะเป็นการจับบอลของวันตัวนะครับ
ผู้รักษาประตูของเวียดนามคนนี้ครับเหมือนผู้รักษาประตูสมัครเล่นเลยนะครับ